คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้าง
โดยเฉพาะกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ
เพราะว่าในส่วนของททกระทรวงการคลังเอง
เขาก็จะมีมาตรการออกมาเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ
สักสี่เดือนก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่การดำเนินชีวิตของพวกเราทุกคนด้วยนะ
ถ้าเราทำได้ดีเขาก็ผ่อนคลายด้านการท่องเที่ยวได้ดี
รวมถึงเรื่องของมาตรการในการแจกเงินในโครงการ
กำลังใจเที่ยวปันสุก
แต่ว่าทีนี้หน่วยงานเขาต้องคิดให้รอบนะครับ
ว่าเงินที่แจกไปนั้นจะไปกระตุ้นและหมุนเวียน

เพราะไม่ใช่แจกไปแล้วคนก็ไม่กล้าไปเที่ยวอยู่ดี

อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์กัน

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องการให้กระแสเศรษฐกิจหมุนลงไปในต่างจังหวัด

เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยจำได้ไหมครับ
เคยฟังโฆษณาเงินกำลังจะหมุนไป
เงินกำลังจะหมุนไปเป็นของธนาคารแห่งหนึ่ง
ทำไมจะต้องให้เงินหมุนกระจายไปต่างจังหวัด

เพราะว่าเศรษฐกิจฐานรากในต่างจังหวัด
พี่น้องของเราในต่างจังหวัดเนี่ย

มันมีปัญหาไม่มีงานไม่มีรายได้
เศรษฐกิจต่างๆห้างร้านต่างๆร้านอาหารต่างๆโรงแรมต่างๆ
ซึมไปหมด แล้วมันจะมีปัญหา นักเศรษฐศาสตร์เขากังวลกันว่า
ถ้าเศรษฐกิจซึมไปอย่างนี้
ค้าขายไม่ได้อย่างนี้
แล้วไม่มีกิจการไม่ได้
คือเรียกว่าไม่จ้างงาน
เมื่อไม่จ้างงานพนักงานก็ไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้
ก็จะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจซึมเศรษฐกิจถดถอย

การกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่สำคัญมากที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือว่า
กระตุ้นให้คนไปใช้เงินในต่างจังหวัด
โดยไปท่องเที่ยว ที่เรียกกันว่าไทยเที่ยวไทยนี่แหละ
ตอนนี้เราไปหวังพึ่งนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
ให้เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยยังไม่ได้
เพราะว่ายังติดล็อกยังไม่เปิดสนามบินให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา
ก็ต้องหวังไทยเที่ยวไทยอย่างที่ว่าให้คนไทยในเมืองใหญ่
ไปเที่ยวจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ไปเที่ยวข้ามจังหวัดกัน
แต่ว่าการกระตุ้นให้คนไปเที่ยวเนี่ย
มันต้องใช้ยาแรงหน่อยในภาวะอย่างนี้
เพราะว่าหนึ่งคนไม่ค่อยมีเงินจะไปเที่ยว
ไม่มีทางไม่มีงานไม่มีเงินรายได้ลดลง
และที่สำคัญก็คือว่าไม่มีอารมณ์จะไปเที่ยว
ฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
วันนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยขณะเนี้ย
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่ง
ประเทศไทย คุณยุทธศักดิ์ สุภักษร
ซึ่งเป็นผู้ว่าททท กำลังหารือกับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงการคลังกันอยู่ว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเราจะมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ยังไงที่จะให้คนเอาเงินไปใช้สอยในต่างจังหวัด
ทางผู้ว่าการท่องเที่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย
เขาทำงานหนักมากในขณะนี้
เขาก็คิดแพ็คเกจกันไว้ที่เรียกกันว่า
เป็นแรงจูงใจให้คนไปเที่ยว
แพ็กเกจที่ ท่านผู้ว่าและทททคิดกันไว้
เป็นมาตรการที่เขากำลังเสนอกระทรวงคลังกันอยู่
ในขณะนี้ครับ มันจะแบ่งเป็นสองแพ็กเกจ
ก็คือว่าเนี่ยหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้บอกมาแล้วจ้า แจกเงินไปเที่ยว มาแล้วจ้า

แจกเงินไปเที่ยวเนี่ยเป็นยังไง
ลองฟังดูรายละเอียดหน่อยนะครับ
เขาแบ่งเป็นแพ็คเกจสองแพ็คเกจ

เป็นการตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้า
ในการรับมือกับโรคโควิด

อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.
นี่แหละ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จำนวนทั้งหมด
หนึ่งล้านสองแสนคนครับ เขาทำยังไงครับเขาจะสนับสนุนงบประมาณ
สำหรับการศึกษาที่เรียกกันว่าการศึกษาดูงาน ให้อสมเนี่ยให้ไป
ศึกษาดูงานสามวันสองคืน โดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ
นี้เนี่ย รัฐบาลจะจ่ายให้กลุ่มโรงพยาบาล ตำบลรพสตเนี่ย
และอสมเที่ยวฟรี พักฟรีในโรงแรมที่พักที่จดทะเบียนถูกต้อง
ในอัตรา สองพัน บาทต่อราย แล้วก็ใช้งบประมาณประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
ฉะนั้นคนกลุ่มนี้ เมื่อ
เมื่อมีการไปเที่ยวนอกจากจะได้ที่พักแล้วจะยังจะได้รับเงินยังสามารถสร้างรายได้ให้กลุ่มบริษัทนำเที่ยวด้วย
เพราะเงื่อนไขของแพ็กเกจนี้ ต้องเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยว ต้องให้บริษัทนำเที่ยวจัดให้ว่างั้นเถอะ
อันนี้นั่นแพ็กเกจที่หนึ่ง แพ็กเกจที่สอง เขาจะให้เป็นบัตรกำนัลครับ เป็นบัตรกำนัลดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศ
แต่ แต่ต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด ประชาชนทั่วไปเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะใช้แพ็กเกจนี้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเขาคาดกันว่าจะกระตุ้นให้คน สี่ ล้านคน ไปเที่ยวข้ามจังหวัด
แล้วเมื่อประชาชนนำบัตรกำนันดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก
รัฐก็จะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์อ่าเห็นไหม
เพื่อจะได้ใช้จ่ายในโรงแรมเช่นห้องพักห้องอาหารสปา ร้านค้าขายของที่ระลึก
กลุ่มนี้อาจจะใช้เงินประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกครับ ต้องการให้คนไปเที่ยว
เมื่อคนไปเที่ยวพักโรงแรมโรงแรมก็มีรายได้
ร้านอาหารในโรงแรมก็มีรายได้ เมื่อโรงแรมมีรายได้ โรงแรมก็จ้างพนักงานจ้างคน
ร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนอกโรงแรมพอคนไปเที่ยวคนก็ไปกินอาหาร

อาหารประกอบไปด้วยอะไรมั้งครับหมูไก่เนื้อปลา
คนขายหมูขายไก่ขายเนื้อขายปลาขายผักก็ก็ขายได้
เพราะว่าร้านอาหารเขาขายดี ถ้าร้านอาหารขายดีเขาก็ซื้อของพวกนี้
พอซื้อของพวกนี้คนเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาปลูกผักได้กันหมด
ร้านขายของที่ละลึก ถ้าคนไปเที่ยวในต่างจังหวัด
เขาก็ขายของเขาก็ซื้อของที่ละลึกกลับมา
ก็พลอยขายได้ อ้าวร้านให้เช่ารถให้เช่าเรือให้เช่า
มอเตอร์ไซค์ให้เช่าอะไรที่ให้เช่ากันทั้งหลายเนี่ย
ก็จะปล่อยคึกคักไปด้วยเงินมันจะหมุนครับ
เงินมันจะหมุนแต่ถ้าปล่อยให้เศรษฐกิจมันซึม
มันเหงาหงอยอยู่อย่างนี้ไม่มีคนไปพักไม่มีคนไปเที่ยว
มันก็เกิดเรียกว่าเศรษฐกิจมันจะล่มสลายเอา
เงินไม่หมุน คนมีเงินก็ไม่มีเงิน
คนใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย ก็ ก็ลำบาก
ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่การท่องเที่ยวเขาเดินหน้าอยู่
แต่ว่าแน่นอนครับ ประเด็นการท่องเที่ยวตอนนี้
อยากให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูว่าถ้าจะผ่อนปลนอะไรได้บ้าง
เรื่องอะไรครับ ต้นทุนการท่องเที่ยวเนี่ยมันแพงขึ้น
เพราะนั่งเครื่องบินก็แพงขึ้น นั่งรถทัวร์ก็แพงขึ้นเพราะอะไรครับ
เพราะเขาต้องใช้มาตรการรักษาระยะห่าง เครื่องบินเคยนั่งกันติดติดติดติดกันได้
เขาก็ไปห้ามว่านั่งหนึ่งคนอาจจะสลับฟันปลาเว้นหนึ่งที่
เครื่องบินที่เคยสมมุติว่าลำหนึ่งบรรทุกบรรทุกคนได้สองร้อย สองร้อยคน
อ้าวเจอเข้าแบบนี้ได้ครึ่งเดียวหนึ่งร้อยคน
แต่คอสค่าใช้จ่ายค่าน้ำมงค่าน้ำมันค่าโน่นค่านี่เท่าเดิม
เครื่องบินเขาก็ต้องปรับราคาแพงขึ้น รถทัวร์รถตู้ก็เหมือนกัน
เขาเคยนั่งติดติดติดกันได้ เขาขายที่ละเท่านั้นเท่านี้บาท
แต่ว่าพอต้องนั่งระยะห่างอ้าว เขาก็ต้องคิดราคาตั๋วแพงขึ้นสิครับ
เพื่อให้คุ้มต้นทุนเพราะราคาน้ำมันราคาคนขับราคาอะไรต่ออะไรต่าง
ยังเท่าเดิมหมด อันนี้แหละ ที่จะบอกว่าเป็นปัญหา
ในการเชิญชวนให้คนทั่วไปไปท่องเที่ยวอยู่ในขณะนี้
ฉะนั้นถ้าเราเห็นว่า ตัวเลข ที่ติดเชื้อกันอยู่ตอนนี้
ส่วนใหญ่นำเข้า คือติดมาจากต่างประเทศ แล้วมาอยู่ในที่กักกัน
แล้วก็มาออกฤทธิ์เอาทีหลัง คนไทยกับคนไทย ที่อยู่ในเมืองไทย
ที่อยู่ในประเทศไทยที่เดินชนกันไปชนกันมาเนี่ย
ไม่ติดมาหลายวันแล้วนะครับ ตัวเลขไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่
ในกลุ่มคนไทยด้วยกันเนี่ย หายไปหลายวันแล้วนะครับ
อ่าทีนี้พอจะพอจะเป็นเหตุผลได้หรือยังที่จะผ่อนปรนที่นั่งบนเครื่องบิน
ที่นั่งบนรถทัวร์ ให้เขาได้ ให้เรียกว่าเขาไม่ต้องเข้าเนื้อ
แล้วคนในที่สุดคนไปท่องเที่ยวจะได้สบายใจว่า
เขามีต้นทุนการท่องเที่ยว ไม่แพงขึ้น
ถ้าต้นทุนการท่องเที่ยวแพงขึ้นอย่างนี้เขาบอกไม่ไหว
เขาบอกไม่ไหว อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เอาอีกเรื่องหนึ่ง ฝากไปถึงหมออุดมศิลป์หน่อยครับ
ท่านช่วยบอกคณะสบคหน่อย
มีแฟนรายการเขา เขาตั้ง ตั้งข้อสังเกตมาที่ผม
ตอนนี้เวลาเราจะเข้าห้างเนี่ย เราต้องสแกนบาร์โค้ดเช็คอิน

ถ้าใครไม่สะดวกเขาก็จะมีสมุดให้
มีปากกาให้ให้เซ็นชื่อ
นายสุภาพคลี่กระจาย หมายเลขโทรศัพท์เท่านั้นเท่านี้
เข้ามาเข้ามาในห้างนี้เวลาเท่านั้นเท่านี้

ปัญหาคือไอ้ปากกาที่เขาให้เซ็นชื่อเนี่ย
เขาวางไว้สมุดหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งด้าม
คนที่เขาตั้งข้อสังเกตมากับผมว่า
ถ้าสมมุติว่า คนที่ใช้ปากกาต่อ ก่อนหน้าเราเนี่ย
เซ็นชื่อ เซ็นแล้วก็เดินเข้าไปในห้าง
แล้วเราไปจับปากกาเซ็นเป็นคนที่สอง
ไอ้คนข้างหลังเราก็มาจับปากกาเซ็นเป็นคนที่สาม
คำถามก็คือว่า ถ้าสมมุติคนก่อนหน้าเราเนี่ย
เขาติดเชื้อโควิด แล้วก่อนจะจับปากกา
เขาเอามือไปป้ายจมูกป้ายอะไรต่ออะไรต่างๆมาเนี่ยนะ
แล้วเชื้อมันติดอยู่กับมือแล้วมือไปจับปากกา
แล้วคนที่มาจับปากกาทีหลังเนี่ยไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเหรอแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับ
เพราะว่าสถานการณ์มันเบาบางลงแล้ว
เพียงแต่ว่า ถ้าสถานการณ์มัน กลับหวนมาใหม่เนี่ย
ปากกามันจะต้องทำยังไงครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยกำกับ เซ็นชื่อแล้ว วางไว้
มีเจ้าหน้าที่เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดปากกา
คนที่สองมาลงนามลงชื่อเซ็นชื่อเสร็จ
มีเจ้าหน้าที่เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดปากกา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยปลอดภัย
แต่ถ้าที่ทำกันอยู่เนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อ
ผ่านไปที่มือแล้วมือเราไปจับ โน่นจับนี่จับปากจับจมูก
ไปขยี้ตาเชื้อก็เข้าไปอยู่ดี
อันนี้ก็เออแฟนรายการเขาเขาไปเห็นเข้าแล้วบอก
ช่วย ช่วยตั้งข้อสังเกตไปหาคุณหมอทวีสินหน่อย
ว่าถ้าจะมีมาตรการเอากันจริงแล้วเนี่ย
มันต้องมีใช้ปากกา ใช้แอลกอฮอล์เช็ดปากกา
เอาล่ะนี่ทั้งหมดวันนี้เพื่อจะมาบอกว่า
วันนี้ข้อตกลงระหว่างการท่องเที่ยว กับกระทรวงการคลัง
เมื่อตกลงกันได้แล้วจะประกาศมาตรการออกมา
ท่านทั้งหลายที่ ที่เป็นอสมอันนี้ ท่านพักฟรี
ท่านไปฟรีเขาจัดการให้อันนี้เป็นการตอบแทน
ที่ท่านเหนื่อยยากกันมาในช่วงเวลาหลายเดือน
ส่วนประชาชนทั่วไปใครอายุเกินสิบแปดปี
คอยจ้องเอาครับเขาจะประกาศให้ไปลงทะเบียนได้
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับเที่ยวฟรีนั่นแหละ
แต่ต้องไปข้ามไปข้ามจังหวัดนะ ในจังหวัดด้วยกันเนี่ยไม่ได้
อันนี้เป็นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจ
หมุนเวียนไปในต่างจังหวัดอย่างที่ว่าแล้ว
แล้วนี่ก็คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ก็ต้องดูต่อนะครับวิธีการลงทะเบียนแล้วก็เงื่อนไขต่างด้วยนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
แล้วก็ที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตไว้เรื่องปากกา

แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเข้าห้างเข้าร้านอะไรเนี่ย
ผมก็ใช้แพลตฟอร์มไทยชนะก็สแกนเอา
แต่เห็นเหมือนกันว่าคนใช้ปากกาต่อกัน
แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่คอยเช็ดเจลแอลกอฮอล์ให้เนี่ย

ดิฉันเคยบางทีลงไปซื้อของที่เซเว่น

พอลงไปเขาบอกไม่มีมือถือสแกนไม่เป็นไรเอาเซ็น
งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอไปเอามือถือก่อนดีกว่า

หรือไม่แต่ละท่านพกปากกาไปเองด้วยนะ